เคยได้ยินนิทานชาวนากับงูเห่าใช่ไหม
ชาวนามันไปเอางูเห่ามาเลี้ยงพอมันแข็งแรงดีมันก็จะมาแว้งกั
ดนตรีด้วยไหมตึงดึงตึงดึงนี่ต้องมีดนตรีต้องมา
ทีนี้พาไปดูเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับงูเหลือมค่ะ
คล้ายกันเลยมันไปติดอยู่ในซอกหินของลำทาน
แล้วเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ป่าไม้พยายามจะช่วยมันมันจะช่วยมันแท้แล้ว
มันมาแว้งกัดเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมนี่นะคะ
นี่คืองูเหลือมขนาดใหญ่ค่ะมันกำลังเลื้อยเข้าไปติดอยู่ในซอกหิน
อยู่พอดีนะคะพอไปเจองูตัวนี้เนี่ยก็คือมันติดอยู่ที่ซอกหินไงเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือมันจับหางมันดึงหางมันแล้วค่อยให้มันเนี่ย
ออกมาเพื่อดูว่ามันยังไม่ตายใช่ไหมพอเจ้างูเหลือมมันออกมาได้ค่ะมัน
พยายามที่จะกัดเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ใส่ด้วยความชำนาญนะคะสามารถจับ
งูเหลือมไม่ได้แล้วใช้ตลับเมตรเนี่ยวัดขนาดลำตัว ยาวสามเมตร
เซนติเมตรเป็นเพศเมียแล้วปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไปไม่แน่ใจว่าตรงนั้นหรือเปล่าที่บอกปล่อยคืน นั่น จริงๆตรงนี้ก็ธรรมชาติ